คุณยายหายไปนานนะคะอายุหกสิบแปดปีและหลงป่าเข้าไปคนเดียว
สามวันสามคืนกำลังตามหาอยู่นะ
ส่งกำลังใจกันเข้ามาหน่อยนะคะผ่านไลน์หน้าจอนะคะ
แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังข่าวนี้วันนี้นะคะ
เรามีเรื่องของเรามาพูดให้ฟังด้วย

เป็นเรื่องของโครงการเราชนะและเรารักกัน
เดี๋ยวเราจะมาเปิดหลักเกณฑ์กันในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะแต่เรื่องแรกไปติดตามปฏิบัติการค้นหา
คุณยายวัยหกสิบแปดปีที่หายไปในป่าเทือกเขาน้ำดำที่พิศนุโลกกันหน่อยนะคะสาว
วันสามคืนคุณยายหายไปตั้งแต่วันอังคารจนวันนี้วันศุกร์
ยังหาตัวไม่เจอนะคะล่าสุดต้องมีการค้นหาทางอากาศ
โดยใช้ทีมร่มบินแล้วแต่ก็ยังไร้วี่แววอยู่ค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพการค้นหาทางอากาศของทีมร่มบิน
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ สิบเอ็ด พิษณุโลกนะคะ
ติดตามหาตัวคุณยายต้อยสิงโตวัยหกสิบแปดปีค่ะ
หายตัวไปสามวันสามคืนเต็มแล้วนะคะ
คุณยายอายุหกสิบแปดปีก็เป็นผู้สูงวัยแล้วอะ
นายเจษดาลิ้มศรีตระกูลในอำเภอเมืองพิศนุโลก
ในฐานะผู้บัญชาการในปฏิบัติการครั้งนี้บอกว่า
สั่งการไปแล้วนะให้เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่า
เจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็ทหารกองทัพภาคที่๓
กู้ภัยมูลนิธิประสาทบุญสถาน
ติดตามคุณยายที่หายตัวออกจากบ้านไป
คุณยายเนี่ยหายตัวออกไปวันอังคารที่ผ่านมานะคะ
เป็นบ้านของลูกสาวที่อยู่ในตำบลดอนทอง

คุณยายต้อยแกเป็นอัลไซเมอร์ด้วยค่ะ

เดินเท้าออกจากบ้านหายไปในป่าเทือกเขาน้ำดำ
ห่างจากบ้านลูกสาวประมาณสองกิโลเมตรนะคะ
คนที่เจอคุณยายเป็นครั้งสุดท้ายก็คือนางวาสนาออดเอกนะคะ

แกบอกว่าแม่เนี่ยพกเงินติดตัวไปด้วยนะ

กลัวแม่จะไม่ปลอดภัยเพราะว่ามีเงินอยู่กับตัวเยอะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประเมินว่าน่าจะเป็นเหตุหลงป่า
น่าจะยังไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น
สอบถามชาวบ้านในระแวกนั้นบอกว่า

วันเกิดเหตุก็คือวันอังคารที่สองกุมภาพันธ์

ทุกคนเพิ่งจะรู้ว่ายายต้อยหายตัวออกจากบ้านไปแล้ว

แต่ไม่มีใครเจอเลยเลยต้องไปแจ้งความที่สพเมืองพิศนุโลก
ขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิประสาทบุญยสถาน
ส่งทีมกู้ภัยออกตามค้นหา
แต่อย่างที่บอกเนี่ยค่ะทีมก็ค้นหาแบบทั้งวันทั้งคืนเหมือนกัน

คุณผู้ชมคุณยายต้อยเนี่ยนะคะอายุหกสิบแปดปี
ไปดูให้สรุปดูเข้าใจง่ายคุณยายต้อยแกอายุหกสิบแปดปี
เป็นอัลไซเมอร์แกหลงป่ามาสามวันสามคืนแล้ว
แล้วพิกัดที่แกหลงเข้าไปเนี่ยคือเทือกเขาน้ำดำ
มันเป็นเทือกเขาที่เป็นพื้นที่รอยต่อของสามอำเภอด้วยกันคือ
อำเภอเมืองอำเภอวัดโบดและอำเภอวังทองก็คือเป็นพื้นที่ใหญ่นะคะ
ภูมิประเทศคือลักษณะของสถานที่เทือกเขานี้คือเป็นป่ารกทึบ

ตอนแรกเป็นทีมค้นหาพื้นดินสี่ชุดประมาณยี่สิบนาย
แต่ตอนนี้เนี่ยเพิ่มทีมอากาศเข้าไปอีกหนึ่งชุดแล้วนะคะ
เบื้องต้นยังหาคุณยายไม่เจอเลยนะคะ
เมื่อวานนี้กลุ่มญาติพี่น้องก็ขอเอาใจช่วย

คือฝั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ระดมกำลังค้นหากันเต็มที่แหละ
ฝั่งญาติญาติก็นี่แหละค่ะมาทำพิธีเปิดป่า
บนบานเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
ขอให้เปิดทางพบตัวคุณยายต้อยโดยเร็ว

วันสามคืนอายุหกสิบแปดปี

ไม่รู้สภาพแกจะเป็นยังไงบ้างค่ะ